คำพี่บ่าวแรงจริงนะน้องไม่ได้มาโลกกัน
ใช่คำหวานหรือเพียงลมผ่านมาจากใจนะเธอ
ไม่เคยเพ้อไม่เคยฝัน ถึงใครอื่นเลยสักที
จากกี่เดือนจากกี่ปี ก็ยังมีมีเพียงแต่เธอสุดหัวใจ
ขอให้ฟ้าเป็นพยานทุกถ้อยคำออกจากข้างใน
เพราะรักเธอจนหมดใจ ขอให้เชื่อเชื่อในน้ำคำ
เธอเพียงคนเดียวยังไม่มีใคร ไม่ขี้หกให้สัญญารับรอง
พูดจริงๆเชื่อนะนงพี่บ่าวนี้เล่งมาจากใจไม่โลโก
แรงไม่หวานซ้ำยังไม่รอก็
มีใจรักจริง เพียงให้เธอได้ทุกๆสิ่ง แม้ไม่ดีเลิศเลอ
ไม่เคยเพ้อไม่เคยฝันถึงใครอื่นเลยสักที
จากกี่เดือนจากกี่ปี ก็ยังมีจิตใจมั่นคงรักเธอคน เดียว